ตอนนี้เด็กทั่วประเทศไทยคิดถึงเพื่อนกันหรือยัง
ก็คิดถึงเพราะว่าเรียนออนไลน์อย่างเดียวเลย
แต่ไม่น่าเชื่อฮะมีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่จังหวัดพยาว

กลับไปโรงเรียนกันอีกทีอย่างเป็นทางการ
น่าจะเป็นโรงเรียนแห่งแรกของพยาว
หรือเข้าใจว่าจะเป็นโรงเรียนแห่งแรกของประเทศไทยล่ะ

จริงจังเหมือนเรียนปกติยังไงอย่างนั้น

ยังต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิยังมีอยู่
โรงเรียนพยาวพิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดพยาว
เปิดภาคเรียนที่สองเรียนออนไซต์เรียนปกติเรียบร้อยแล้วฮะ

ประเมินจากทางจังหวัดประเมินจากทางสาธารณสุขจังหวัด
ประเมินจากเขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัด
ประเมินจากโรงเรียนประเมินจากคุณครู
ไม่มีคลัสเตอร์และที่สำคัญไปจังหวัดพยาวเนี่ย
เป็นจังหวัดที่มีอัตราการติดเชื้อต่ำมากเลยฮะ
ดังนั้นก็เปิดเรียนเปิดเรียนแล้วคุณครูก็ไปสอน
แต่โดยปกติ ถ้าเป็นเด็กโตเนี่ยเขาจะเรียกว่าเด็กเดินเรียนแล้ว

ก็คือไปเรียนตามตารางสอนแต่จากนี้ไป
เด็กอยู่ที่เดิมไม่ต้องเดินให้ขวักไขวฮะ
คุณครูจะเดินไปสอนตามแต่ละห้องแต่ละห้องเอง
ผอมานะพิทยาพิทยพัฒนาผู้อำนวยการโรงเรียนพยาวพิทยาคม
บอกว่าเด็กเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วเฮ้ยทำไมฉีดเร็วขนาดนี้

เด็กฉีด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครูฉีด เก้าสิบ
ดังนั้นก็สามารถเดินหน้าเปิดเรียนออนไซต์ได้ตามปกติแล้วนะครับ
ตกลงเป็นโรงเรียนแห่งแรกของพยาวที่เปิดเรียนออนไซต์ได้
หรือเป็นโรงเรียนแห่งแรกของไทยที่เปิดเรียนอย่างนี้อย่างเป็นทางการได้นะฮะ

ถ้าหากโรงเรียนไหนทำได้แบบนี้เด็กก็จะมีความสุข
ดูแต่ละคนยิ้มทะลุแมสออกมาเลย
ไปดูตัวเลขการฉีดวัคซีนหน่อยครับ
หมอหมอพร้อมหยุดเหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่
เป็นตัวเลขของวันที่ สิบเจ็ด ฮะฉีดไปวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
โดสเข็มหนึ่ง สอง สาม สี่ว่ากันไปครับ
ส่วนตัวเลขภาพรวมประเทศไทยตอนนี้ หกสิบห้าล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสาม โดส
นับเวลาถอยหลังเหลือ เจ็ดสิบสาม วันตามเป้าหมายลุงตู่ หนึ่งร้อย ล้านโดสเดินหน้าสู้ต่อไปครับ